แต่หน้าคุณเฮี้ยวนะ หน้าคุณแบบเอาเรื่องนะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
กับคำว่าคนสาธารณะไหมคะหรือมองคำว่าคนสาธารณะยังไงบ้าง

เปลี่ยนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแมท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ตามเฝ้าในการง้องอนแมทมาทั้งหมดเป็นปีเพื่อที่จะได้บทสัมภาษณ์นี้
จำได้ไหมครับวันแรกที่เราเจอกัน จำได้ค่ะจำได้
หลังจากนั้นก็รอให้แมทตกผลึกในชีวิตนะครับว่ามีประสบการณ์อะไรผ่านมาบ้าง
เผชิญปัญหาแล้วก็ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
วันนี้เราเป็นวันที่เหมาะสมมากที่สุด ยินดีขอบคุณที่ให้เกียรติเรานะครับ
ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติเช่นกันเลยค่ะ

ตอนเด็กๆคุณแม่เลี้ยงดูแบบไหนครับคุณแม่คุณพ่อเลี้ยงดูแบบไหน
ก็ทั่วไปเลยค่ะ ปกติเหมือนเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป
มีกรอบไหมว่าเธอต้องเป็นนั่นเธอต้องเป็นนี่ต้องเรียนนั่นต้องเรียนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกรอบกฎระเบียบ มีเยอะค่ะค่อนข้าง strict เหมือนกันคุณแม่นะคะคุณ ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อจะทำงานคือคุณพ่อเป็นคนนอร์เวย์แต่ว่า ก็ทำงานเกี่ยวกับ น้ำมัน อ่า
ก็จะไม่ได้อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์จะเดินทางไป หลาย ๆ ที่ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคุณแม่ซะส่วนใหญ่แล้วแม่ก็ก็ก็แมทว่าเรียกว่า strict ได้ไม่ไม่เวอร์เกินไป
ต้องกลับบ้านกี่โมงต้องกินข้าวกี่โมง กลับมาจากโรงเรียนต้องไปทำอะไรให้เสร็จก่อนเหรอ
ค่อยมาดูทีวีค่อยมาอะไรอย่างเงี้ ยกินข้าวเสร็จต้องเก็บของเล่นเสร็จต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อา อา

มากมาก ก็คือถ้าบอกก็ก็เชื่อค่ะอาอาจจะมีว่าแบบ อันนี้เป็นเรื่องที่อันนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าแบบ
นึกออกมาได้เร็วที่สุดก็คือสมัยเด็กแบบ มีแฟนใช่ไหมแม่ อนุญาตให้เจอแค่แบบ อืม อืม
เดือนละสองครั้งก็คือสองอาทิตย์หนึ่งครั้งอะ สำหรับเรามันแบบมันใจร้ายมากเลยนะ
มันเจอกันน้อยมากเลยนะเดือนนึงเจอกันแค่สองครั้งเอง อะแล้ว ก็แบบต้องกลับบ้านแบบสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยอา ๆๆครับ
ก็คือก็ก็ต้องสองทุ่มแมทแมทไม่ค่อยแหกกฎค่ะ

ก้าวสู่วงการการแสดงได้ยังไง อื
เริ่มจากถ่ายโฆษณาถ่ายแบบ ทั่วไปอายุ สิบสอง สิบสาม ก็ถ่ายโฆษณาถ่ายแบบอ่า
ก็เหมือนส่งรูปแมทให้กับทางพี่นกจริยาและป้าแจ๋วแล้วก็ได้ไปทานข้าว
คือเหมือนอย่างที่บอกว่าพอเราไม่คิดไม่ฝันนะคะ แต่ว่าเราดันได้มีโอกาสมาทำอะ อ่า ครับ
แล้วเราถูกสอนว่าเราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้อย่างดีที่สุดอะ
หมายถึงว่าต้องตื่นตีห้ากินข้าวเจ็ดโมงเข้าห้องน้ำให้เสร็จ เสร็จสี่ทุ่ม
กลับมาอาบน้ำสระผมล้างเครื่องสำอางอ่านบทต่อไปไปถ่ายพรุ่งนี้ต่อ
เป็นอย่างนั้นนะคะสิบกว่าปี โดยโดยที่โดยที่ไม่ได้วางแผน ไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งตัวอืม

จำละครเรื่องแรกที่ที่เล่นได้ไหมคะเรื่องอะไร
เรื่องเรือนนารีสีชมพูอะแข็งมาก

ย้อนมามองนะวันปัจจุบันดูว่ามันแข็งใช่ไหม

ใช่ค่ะ เล่นเป็นหญิงไทยใส่ชุดไทย อ่า
มันยากมากแล้ว ก็แบบทุกคนบอกว่าครับ

แต่พอเล่นจบแล้วทุกคนแบบชอบมากทุกคน

ทุกคนเรียกแต่เจ้าลำดวนน่ารัก อะไรอย่างเงี้ย อืม
หมายถึงว่า character ในเรื่องเป็น เป็นแบบเป็นหญิง สาว อยู่ ในแบบ รำ ไทย อะไรอย่างเงี้ย มัน อืม อืม ใดพี่บัวจึงทำเช่นนี้กับ ลำดวนได้เจ้าคะ เหตุใดจึงทำเช่นนั้นด้วยล่ะเจ้า คะอ่าอ่า อ่าอ่า
มันยาก ดีอะมัน มันยากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละ เชื่อพี่นะลำดวนแผนการ นี้ไม่ผ
คือสิ่ง ที่แบบ มัน ไกล ตัว สุดๆเลยนึกไม่ออกว่าแบบ จะจับมือ shake hand หาเขาได้
คนสมัยก่อนจะพูดจะเดินจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
เวลาเล่นละครถามตรงว่าคิดว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จไหม
หรือว่าเล่นเพราะว่าอยากจะเล่นแค่นั้น

ใช่ช่องส่งอะไรมาให้เล่นก็เล่นเลยค่ะ

ก็ใช่ค่ะน่า ก็ก็จะต้องมีทีมที่ที่มองว่า อันไหนน่าจะเหมาะกับใคร เออ
ขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แล้วเราก็เฝ้าคอยละครของคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแน่ๆค่ะ เพราะว่าเอ่อปีหน้าปีหน้าน่าจะเริ่มได้

จริงๆแมทชอบเล่นตลกแมท เป็นคน เออ comedy ก็
แมทเป็นคนตลกอะ แมทแมทเป็นคนแบบชอบไม่ชอบร้องไห้ไม่ชอบซีเรียสอะไรเงี้ย
แต่ชีวิตจริงคุณก็ร้องไห้มามากผ่านมามากพอสม

ครับ อา อะไรที่มากไปไม่ดีแน่นอนอะไร ที่น้อยไปไม่ดีแน่นอน
เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ในในคนคนอย่างนี้
จะ พูดว่าเป็นคนของประชาชนเป็น ดาราแบบนี้ใช่ยอมรับถูกต้อง ครับอืม
แต่ว่า ต้องต้องมีขอบเขตนิดนึงต้องมีความพอดีนิดนึง อืม
กับคำว่าคนสาธารณะไหมคะหรือมองคำว่าคนสาธารณะยังไงบ้าง
ในฐานะเราเป็นดาราเราต้องรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกอย่าง
ได้ค่ะได้ได้ อย่างก็ก็ที่เขาพูดก็ไม่ ไม่ได้ผิดซะทั้งหมด อืมครับ
ก็จริงๆแหละพวกเขาเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา อ่า
ถูกไหมคะก็ เออ ใช่ควรควรควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าทุกอย่างต้องมีขอบเขตนั่น แหละค่ะ อา
เคยได้ยินไหมว่าอะไรที่มากไปหรือน้อยไปมันก็จะไม่พอดี
ทุกวันนี้พยายาม balance ชีวิตให้มันดี แล้วคำว่า พอดีเนี่ย มันใช้ได้กับทุกอย่างเลย
พี่เลสังเกตสิ อะไรที่มากไปไม่ดีแน่นอน อะไร ที่น้อยไปไม่ดีแน่นอน ครับอ่า
เพราะฉะนั้น ทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ในในคนคนอย่างนี้จะพูดว่าเป็นคนของประชาชนค่ะ
เป็น ดาราแบบนี้ใช่ยอมรับถูกต้องแต่ว่า ต้องต้องมีขอบเขตนิดนึงต้องมีความพอดีนิดนึง อืม อืม
การเป็นนักแสดงอะ เราเราเราเป็นตัวเอง เราเราไม่ได้มองเข้ามาเห็นตัวเอง อืม ครับ
แต่คนรอบๆนั่นแหละที่จะที่จะให้ประโยชน์แก่ตัวเรา
บอกว่าพูดช้าไปพูดเร็วไป หลังค่อมไปนะอะไรไปนะอย่างเงี้ยเนี่ยแหละอืม
คือเป็นประโยชน์อย่างมาก เราต้องการด้วยพวกนักแสดง อืม
แมทแมทเชื่อว่าคนที่อยากพัฒนาตัวเองเขาเขาต้องการได้รับเสียง วิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ครับ
เพื่อมาพัฒนาตัวเอง ต้องเป็นคำด่าหรือเป็นเสียงด่าที่มีประโยชน์
เพราะเราจะได้เอาไปแก้ไขปรับปรุงได้ ใช่ใช่อย่าเข้าใจผิด
แล้วก็อย่าเพิ่งไปตั้งแง่ว่า ด่าไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ได้เหรอด่าไม่ได้
แต่ว่านี่ไงทุกทุกคนเห็นแมทเป็นตัวอย่างแล้วแมทแมท ไม่ได้ แมทไม่ได้อยากเป็นนักเคลื่อนไหวอะไรขนาด นั้นน่ะนะอาอืมอือๆๆ
แต่ว่าอยากเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า โอ้ทุกคนทุกฝ่ายต้องใจเย็นๆก่อน
สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนี่เป็นโอกาสอันดีนะครับ
พี่ว่ามันเป็นมันเป็นช่วงเวลาทองคำสำหรับแมทนะสำหรับพี่เองที่เป็นสื่อกลางนะคะ ค่ะ

ก็ ขอโทษนะคะที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ ค่อยค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาจากหลายๆอย่าง
ดูดู ดูหลายๆเหตุดูหลายๆผลหลายๆปัจจัยอะไร เงี้ยค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม
อย่าไปคิดว่าแบบเหมือนเหมือนขอความเห็นใจอะไรแบบนั้น
คือมันไม่ใช่แมทว่าความเห็นใจมันไม่ใช่แค่พี่แค่น้องมันคือมนุษย์ทุกคนทุก เพศทุก วัยอืม น่าดี
มันไม่มีใครสมควรต้องเจอแบบนี้เลยอะค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆคุณบ้างแล้วคุณยังไม่ได้บอกตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีนะครับ

จริงๆคนที่เป็นแฟนคลับแมทนะแมทจะมีกลุ่มแล้ว ก็จะพูดคุยแชร์ประสบการณ์กัน เรื่อยๆอย่าง อืม อืม อืม
อย่างเรื่องนี้แมทก็แมทก็เกรงใจ มากๆ เกรงใจคนที่ที่รักหวังดีแล้วก็สนับสนุนแมทมากๆ อืมอืม ครับ
เพราะว่าแมทรู้สึกว่าแมทอะทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่า
แมทก็จะแบบ พูดกับพวกเขาตลอดว่าไม่ไม่อยากให้ผิดหวัง อืม อืม
อยากให้ความมั่นใจว่าคุณอะยังสนับสนุนคนที่คุณคุณเลือกถูกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าทุกทุกอย่างในการทำงานในวงการแมทก็ตั้งใจที่แบบอยากจะทำให้มันดี
อยากจะทำให้ คนชอบ ทำตัวเองให้ให้เป็น ให้เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงให้ ให้ดีที่สุดอืม ครับ อืม
เพราะว่าไม่มีใครมาบังคับเรา เราเราเป็นคนเลือกที่จะทำอยู่ตรงนี้
นิยามรักสำหรับแมทภีรนีย์มันเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนไหม
สมัยนี้ค่ะ อืมเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนอยู่เหมือนกัน อืม
จริง ๆ แล้วแมทไม่ได้มีนิยาม ว่าจะต้องอะไรอย่างไรอะไรเงี้ย อ่า
แต่เหมือนมีนิยามความรักกับตัวเองที่เปลี่ยนไป คือเหมือนเรารู้สึก ว่าเราแบบ เออดี
เราต้องเราต้องรักตัวเอง มากขึ้นหน่อย อืม ครับ
เพราะปัจจุบันไม่ค่อยรักตัวเองเหรอ ไม่ใช่ไม่รักตัวเองแต่ว่าเราจะเป็นคนที่
เกรงใจแล้วก็จะทำเพื่อคนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้อะไรที่ อืมอืมอืม อืม
เราทำได้เราจะทำค่ะให้กับทุกทุกคนก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราจะ เราจะ เหมือนอย่างน้อยก็รู้สึกสบายใจแล้ว
เราเป็นคนเสียสละไม่ต้องทำให้เขาต้อง ลำบากใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อีก สาม ปี ห้า ปีเราจะเห็นความรักคุณในรูปแบบไหนไหมคะ คิดไม่ออกเลยค่ะพี่เลมองภ
ไม่ เห็นเลยเหรอ เพราะว่า ไม่ใช่มองภาพไม่เห็นแต่คิดไม่ออก คิดไม่ออกหมายความว่า อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเรามีเรามีแฟนมาคนเดียว แล้วก็เป็นเวลาเกือบ สิบห้า ปีใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้เราก็เราก็วางแผน อะไร ไว้ไว้ ประมาณนึงพอสมควรเลยล่ะพอสมควร
เพราะว่าที่บอกว่าแบบอยากแต่งงานนะไม่ใช่เป็นความเข้าใจผิด
คือเราอยากมีครอบครัวอยากมีลูก อันอัน นั้นคือคำตอบที่แท้จริงของมด มากกว่า อืมอืม อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าในวัฒนธรรมไทยเราเราเข้าใจว่ามันต้องแต่งงานก่อนเกิดลูก
อ่าใช่ ใช่ ใช่ไหมคะ ใช่ก็ก็จะมีลูกก่อนแต่งงานแบบ ไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราก็ เราก็แบบวางวางแผนแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ มันก็แบบอืม
ไม่ไม่ได้ไปไม่ถึงอะไร เงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ มัน ค่ะ
มันก็เอาแค่ว่า ทำตรงนี้ให้ดีๆที่สุด แล้วก็ มองเดือนต่อเดือน วางแผน อืม อืม อืม
จากที่เมื่อก่อนไม่เคยวางแผน น่ะนะคะ ก็วางแผนให้กระเถิบฝึก อ่า อ่าอ่า
กระเถิบไปทีละนิดนึงแล้วก็พยายามทำให้ได้ชนแผนมากที่สุด ครับ
ค่ะ ก็ชีวิตวันนี้ก็ทำให้ดีที่สุดสำหรับวันนี้นะ พรุ่งนี้มันจะดีเอง ค่ะ ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน ในเรื่องความรักและในทุกๆเรื่องนะครับ
สำหรับชีวิตใหม่แมทธิวเรนีขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะพี่เลขอบคุณค่ะ